กรณีของที่ลุงพลไปทำพิธีสาบาน

นี่ฮะก็จะเห็นบรรยากาศที่มีชาวบ้าน
รวมถึงมีตาชาญด้วยนะมีน้าตายมีน้าเสริม

เรียกร้องให้ลุงพลไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำภูผาแอก
ใช่ค่ะคือหลักชาวบ้านก็ห่วงอยู่สามเรื่อง
เรื่องที่ลุงพลปักทูบกลับหัวหนึ่ง
คือลุงพลฟังคำแนะนำจากหมอปลา
ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าหมอปลาแนะนำแบบนี้มันขัดกับความเชื่อของชาวบ้าน

กับสามเขาเรียกร้องให้สื่อช่องนึง
ไม่ต้องนอนค้างในหมู่บ้านได้ไหมออกมาข้างนอกได้ไหม ครับ

แต่เรื่องใหญ่นี่แหละฮะประเด็นเรื่องของปักทูบกลับหัว
เพราะชาวบ้านบอกว่าโอ้โหถือว่าเป็นการลบหลู่หลวงปู่ลิ้น
ไม่เคยมีใครไม่เคยมีชาวบ้านที่ไหนทำแบบนี้มาก่อน
ตาชาพูดเสียงดังเลยบอกโอ๊ยเนี่ยชาวบ้านเขาไม่เคยทำกันหรอกแบบนี้
ถ้าเป็นคนอื่นจะไม่ว่าเลยนี่ลูกเขยเราแท้
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็โทรไปหาลุงพลบอกลุงพลมาในที่ประชุมหน่อย
เพราะว่าประชุมกันอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน โอ้ลุงพล
ลุงพลไม่มาเพราะว่ากลัวไงว่าถ้าเกิดว่าไปถึงแล้วจะพูดกัน
จะโต้เถียงกันเอาจะกลายเป็นปะทะกันแต่ไม่ใช่ลุงพลไม่ฟังนะคุณผู้ชม
คือลุงพลเขาก็รับรู้รวมถึงสิ่งที่ชาวบ้านเขาต้องการ
ให้ลุงพลเนี่ยไปขอขมาทีนี้เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวไปแล้ว
ปรากฏว่าทีแรกเราก็รอภาพอยู่ว่าเมื่อวานตอนข่าวเที่ยง
เราจะได้เห็นภาพลุงพลเตรียมขึ้นไปที่วัดถ้ำภูผาแอกไหม
เพราะว่าตอนนั้นนี่คือมีการปั้นเทียนกันอยู่

เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าอย่างนี้ลุงพลก็รับฟังชาวบ้าน
ก็เลยจะไปทำพิธีขอขมาหลวงปู่ลิ้น

แล้วเมื่อวานหลังจากจบข่าวเที่ยง
ลุงพลก็มีการไปทำพิธีค่ะ
วันนี้เราก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ซึ่งลุงพลเนี่ยก็แต่งตัวสวมชุดขาว
แล้วก็ถือเทียนถือหนังสือสวดมนต์ขับรถออกจากบ้านค่ะ
ไปที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วระหว่างทางเนี่ยนะ
ก็แวะเก็บดอกพุธที่หน้าปากซอยทางเข้าบ้านน้องชมพู่อะ
ซึ่งเก็บดอกพุธเนี้ยจะเอาไปประกอบขันห้าขันแปด
นี่ตอนเก็บดอกพุธคือนักข่าวของเราก็ตามตั้งแต่ลุงพลออกจากบ้านเลยค่ะ
กราบไหว้พระพุทธรูปที่สาราวัด หลังจากนั้นเนี่ย
ก็ไปหาพระอาจารย์บุญมา คือจะนิมนต์ให้ท่านเป็นประธานในการขอขมาครั้งนี้ ครับ
แต่ทีนี้พระอาจารย์บุญมาเนี่ยติดกิจของสงฆ์อยู่ก็มีการแนะนำขั้นตอนว่า
เดี๋ยวลุงพลต้องขอขมาแบบนี้แบบนี้แล้วก็บอกลุงพล
บอกว่าเดี๋ยวลุงพลเนี่ยขึ้นไปทำพิธีตามที่ตั้งใจไว้ได้เลยนะ
อันนี้ตอนที่ไปกราบนิมนต์หลวงอาจารย์บุญมาเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
หลังจากนั้นค่ะลุงพลก็เดินเท้าเปล่าเลยถอดรองเท้าเอาไว้
เดินขึ้นไปที่ถ้ำภูผาแอก แต่พระอาจารย์บุญมาไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะ
เพราะท่านติดกิจของสงฆ์ฮะ ถูกต้อง
ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะครับบอกลุงพลขึ้นไปเองเลย
ทีนี้พอขึ้นมาถึงถ้ำภูผาแอกถึงบริเวณลานฤษี
ก่อนถึงถ้ำไม่กี่เมตรเนี่ยลุงพลก็กราบสการะที่บริเวณนี้
แล้วก็เดินต่อไปที่ถ้ำ อันนี้ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ครับ
ก็มีการจัดขันห้าขันแปดแล้วก็เริ่มกล่าวคำขอขมา
พอกล่าวคำขอขมาเสร็จลุงพลบอกนะบอกว่าไอ้ที่ลุงกล่าวคำขอขมาไปเนี่ย
ยังเป็นคำที่ลุงอะยังไม่พอใจ แล้วลุงน่ะ
อยากที่จะให้ชาวบ้านกกอกรู้สึกสบายใจ
ว่าลุงพลตั้งใจขึ้นมาที่จะขอขมาลาโทษจริงๆทีนี้ลุงพลก็เลยบอกว่า
ขอกล่าวคำขอขมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟัง

ข้าพเจ้านายชัยพลวิพา ได้ขึ้นมาขอขมา
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอก เนื่องด้วยข้าพเจ้า
ได้ทำการลงไปด้วยการปักทูบเก้าดอกกลับด้าน
ซึ่งลูกไม่ได้มีเจตนาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ

ที่ประดิษฐานอยู่ที่หน้าถ้ำแห่งนี้ ได้โปรดอโหสิกรรมให้ลูกด้วย
ว่าเนี่ยคือการกล่าวคำขอเข้ามาอีกครั้งนึงเนี่ย
อยากให้ชาวบ้านกกอกได้เห็นถึงความตั้งใจจริง
แล้วนอกจากนั้นค่ะที่ลุงพลใส่ชุดขาว
ไม่ได้สวมรองเท้าขึ้นมาขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ
ความบริสุทธิ์ใจในการขึ้นมาขอขมา
คือลุงพลก็ไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่
แล้วก็หวังนะคะสิ่งที่ลุงพลขอขมาเมื่อวานนี้

ก็ลุงพลเขาก็พูดออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละ
บอกว่าไม่ได้ลบหลู่แต่มันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัว
แต่ทีนี้ยังไงก็ตามเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจ
ชาวบ้านจะได้ไม่เคืองกันไม่มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกัน
ก็ขึ้นมาขอขมาหลวงปู่ลิ้นนะฮะ
แล้วลุงพลก็บอกด้วยนะคะบอกว่า
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่ามีใครจะแนะนำให้ลุงทำอะไร
แล้วถ้าเกิดคนที่แนะนำเป็นคนเท่าคนแก่

รวมถึงสิ่งที่แนะนำให้ทำนั้น
ไม่ได้ขัดกับความเชื่อของชาวบ้าน
ลุงพลบอกว่ายินดีรับฟังยินดีน้อมรับ

ทีนี้ก็ต้องถามแหละว่าลุงพล
แล้วเมื่อคืนวันก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านเขาเรียก
ลูกบ้านประชุมกันเนี่ยเขาไปกันแบบเป็นร้อยเลย
แล้วอยากให้ลุงพลไปชี้แจง
ทำไมลุงพลไม่ไปเพราะอะไรก็ถามลุงพล
ลุงพลให้เหตุผลบอกว่าจริงถ้าเกิดว่าลุงไปวันนั้นเนี่ยนะกลั
กลัวจะมีปัญหาจะเป็นการพูดจากระทบกระทั่ง

แล้วจากความสัมพันธ์มันจะกลายเป็นความแตกแยก

คิดว่าเออไม่ไปดีกว่าจะได้ไม่เกิดความแตกแยกอีกนะคะ
แต่ลุงก็บอกว่าลุงก็ได้พูดทางโทรศัพท์กับผู้ใหญ่นิ่มนะฮะ

ลุงพลก็ฝากผู้ใหญ่นิ่มขอโทษชาวบ้านด้วย
แล้วก็สัญญาว่าจะไปขึ้นขอขมาหลวงปู่ลิ้นนะครับ
แล้วก็เมื่อวานก็จัดพิธีเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ใช่ค่ะก็เชื่อว่าการขอขมาของลุงพลเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็ทำให้ชาวบ้านกกอกพอใจนะคะ
ทีนี้เรานำเสนอข่าวลุงพลมาตลอดเลย
หลายคนติดตามมาร่วมจะสามเดือนแล้วนะคะ
ต้องยอมรับคุณผู้ชมแฟนคลับของลุงพลก็เยอะ
แล้วไม่ได้อยู่แค่ที่มุกดาหารไม่ได้อยู่แค่ในไทย

คือถึงแม้ว่าตัวแฟนคลับของลุงพลเนี่ยนะคะ
จะไม่ได้มีโอกาสเดินทางมาที่บ้านกกอก

แต่เขาสั่งของนะแล้วส่งมาให้ลุงพล
เก้าอี้โซฟาสีเขียว ตู้กับข้าวตู้ชั้นต่าง ใช่
นี่มาแบบเป็นแบบเต็มรถเขาเรียกว่ารถอะไรรถบรรทุก

ใช่ค่ะซึ่งแฟนคลับคนนี้จริงคือเป็นคนระยองนะคะ
แต่ว่าอยู่ที่ออสเตรเลียก็มีการติดตามข่าวของลุงพลและ
คุณผู้ชมคือบ้านของลุงพลคือตอนนี้
มันยังก่ออิดยังฉาปูนอะไรไม่เสร็จ

ก่อนหน้านั้นบ้านลุงพลเนี่ยเขาไม่มีผนังเลยนะ แล้วก็ลุงพลป้าแตนบอกว่าแม้ครอบครัวเราจะยากจนนะฮะ ใช่
ผนังบ้านยังไม่มีเลยแต่จริงเราก็อยู่ในบ้านอย่างมีความสุขนะแต่ก่อนนะ
พ่อแม่ลูกนะครับและทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้ไปคนก็ช่วยเหลือครอบครัวลุงพลมาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะก็การสร้างบ้านก็คืบหน้าไปเรื่อยๆแต่ทีนี้พอมีแฟนคลับส่งเฟอร์นิเจอร์แบบใส่รถบรรทุกหกล้อเนี่ยเต็มคันรถแล้วก็มาจอดที่ข้างหน้าบ้าน
เอาจริงนะป้าแตนน่ะอึ้งอะป้าแตนเห็นตอนแรกแล้วก็ฉันไม่ได้สั่งฉันไม่ได้สั่งไม่มีตังค์จ่าย
ทีนี้ทางเจ้าของร้านเขาก็เลยบอกไงบอกว่าอ๋อลุงพลป้าแตนมีคนจากเมืองนอกอะจากออสเตรเลียเนี่ยเขาโทรมา
แล้วก็บอกว่าสั่งเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ให้มาส่งที่บ้านลุงกับป้าที่บ้านกกอกมาหมดเลยเตียงตู้โต๊ะจัดเต็ม
ทีนี้พอป้าแตนกับลุงพลได้ฟังแบบนั้นเนี่ยนะคะก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจรู้สึกซึ้งใจมากเลย
ที่มีคนรักแล้วก็หวังดีกับครอบครัวลุงพลมากกว่านี้มากแบบมากแบบนี้ รวมถึงขอบคุณคนใจบุญที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวแล้วมีน้ำใจ ครับ
คือลุงพลบอกเลยนะไม่ไม่คาดคิดอะช่วงที่ครอบครัวเจอวิบากรรมแล้วจะได้รับสิ่งดีๆแบบนี้เขาน่าจะมองเห็นอะไรในตัวเรา เท่าไหร่ครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านลุงพลนะคะพอหลังจากที่ร้านเขาส่งเฟอร์นิเจอร์เสร็จดูสิ
ลุงพลก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาจัดเรียง ที่หลับที่นอนเอาวางโต๊ะตู้เตียงชั้นต่างๆเก็บของเข้าที่เข้าทาง ครับ
อันนี้วางไว้ก่อนนะ ยังไม่ได้ประจำตำแหน่ง เพราะว่าต้องวางไว้ก่อนเดี๋ยวทำในบ้านให้เสร็จก่อน ใช่ เออ
เคลียร์ในบ้านหน่อยนึง เนี่ยแล้วดูสิคะได้อะไรบ้างได้ตู้เสื้อผ้าเล็กสองตู้ตู้ใหญ่ตู้นึง
ได้เตียงไม้ใหญ่หนึ่งเตียงได้เหมือนกับโต๊ะเครื่องแป้งอะ
เป็นกระจกแต่งหน้าค่ะแล้วก็มีฟูกนอนสามอัน
มีโต๊ะไม้เก้าอี้ชั้นวางของโต๊ะวางทีวีโต๊ะวางคอมสองตัว
มีตู้ใส่ภาชนะเครื่องครัวมีเครื่องนอนเพียบเลย
ครบแหละครบเซตสำหรับบ้านนะฮะ
แล้วคุณผู้ชม อันนี้ที่เห็นว่าลุงพลถอดเสื้อเนี่ย
คุณติคุณติ ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ก็ไปถามเคล็ดลับจากลุงพลลุงลุงบอกผมมาหน่อยสิ
ลุงกินอะไรเข้าไปเนี่ยทำไมลุงยังมีแพ็คอยู่เลย
ลุงยังมีกล้ามอยู่เลย ใช่ค่ะ ลุงหุ่นดีนะ
คือพอพี่ติถามลุงพลพี่ติก็ก้มมามองพุงตัวเองไง
ทีนี้ลุงพลให้คำตอบกับพี่ติบอกว่าไม่หรอกก็กินข้าวแล้วก็ทำงานปกตินี่แหละ
คือหลายคนยังชื่นชมไงคะว่าลุงพลเนี่ยยังหุ่นดียังสมาร์ทอยู่เลย
จริงชาวบ้านเขากินผักกินปลานะก็ไม่อ้วนแล้วก็แข็งแรงเขายกข้าวยกของนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้บรรยากาศที่บ้านกกอกก็จะเป็นแบบนี้นั่นแหละ
ทุกวันเลยจะมีชาวบ้านต่างถิ่นต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางมาให้กำลังใจลุงพล
แล้วก็นี่ค่ะจะผูกข้อไม้ข้อมือนำสิ่งของต่างมามอบให้กับลุงพลป้าแตน
ทีนี้พอมีแฟนคลับเดินทางมามากเนี่ยที่บริเวณสามแยกถนนใหญ่ก่อนถึงบ้านกกอกประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตรนี่
เจ้าหน้าที่เขาต้องตั้งมาเลยนะคะหยุดหยุดอันนี้คือเป็นจุดคัดกรองโควิดค่ะ
ไม่ใช่อันนี้เขาให้ดูที่ป้ายข้างล่าง ป้ายข้างล่างป้ายข้างบนเนี่ยมันเป็นป้ายจราจรอยู่แล้ว
แต่ป้ายข้างล่างบอกว่าบ้านกกอกไปบ้านลุงพลเนี่ยอีกสี่กิโลเมตรมีป้ายนำทางไปบ้านลุงพลเลย
ชี้เลยชาวบ้านเขามาติดป้ายแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมถึงต้องมาติดป้ายคนมาถามเยอะ
แล้วบางคนขับเลยไปด้วยเขาก็เลยต้องมาติดป้ายบอกให้รู้ว่าเนี่ยบ้านกกอกสี่กิโลเมตรลุงพลบอกให้รู้
เผื่อใครจะไปหาลุงพลไปส่งกำลังใจให้กับลุงพลก็ไปได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็มีการคัดกรองจุดคัดกรองโควิดด้วยนะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่สลับสับเปลี่ยนมาประจำการตรงจุดแถวนี้นะคะ อืม
เป็นป้ายบอกทางนะฮะนี่เรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับ